แนวโน้มเศรษฐกิจน่าจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นคุณผู้ชมครับ
แต่อาจจะไม่ดีสำหรับประชาชนที่กำลังคิดจะซื้อบ้าน
เพราะว่าล่าสุดกรณมมีการประกาศว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
ก็กลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ทำให้หลายธนาคารก็จะทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ย
เงินกู้แล้วก็เงินฝากครับนายปิติดิษยทัศน์เลขานุการ
คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนงบอกว่าคณะกรรมการมีมติให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้า
จากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและให้มีผลทันทีครับ
โดยมองว่าเศรษฐกิจไทยแนวโน้มเริ่มดีขึ้น
ขยายตัวดีขึ้นจากการท่องเที่ยวจากภาคเอกชน

ขณะที่คาดว่าส่งออกจะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วก็อัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็อาจจะแนวโน้มปรับลดลง
ประเมินว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสม
ในการปรับขึ้นดอกเบี้ยทั้งเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจ

ทีนี้นักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินแบบนี้นะครับว่า
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยขาขึ้นแต่มันยังขึ้นไม่สุด
หมายความว่าอัตราดอกเบี้ยมีโอกาสจะปรับขึ้นไปได้อีก
เดี๋ยวการประชุมสองสิงหาคมนี้
กรณงอาจจะมีการประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยไปอีก
ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่สี่ของปี
แต่ว่าการปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นการปรับขึ้นติดต่อกันไปแล้ว หก ครั้งนะครับครั้งล่าสุด
ซึ่งแนวโน้มคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
เพื่อสกัดอะไรสกัดเงินเฟ้อที่อยู่เนี่ยมันสูงกว่ากรอบเป้าหมาย

เพราะว่าอาจจะดูว่ารัฐบาลใหม่นโยบายเรื่องของดอกเบี้ย
นโยบายเรื่องของเศรษฐกิจนั้นจะเป็นอย่างไร
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดปรับแบบนี้
ธนาคารพาณิชย์จะทยอยปรับขึ้นทั้งดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝาก
ใครซื้อบ้านอาจจะต้องจ่ายเงินในการผ่อนบ้านแพงขึ้นนั่นเองนะครับ